ส่วนวันหยุดยาว สองถึงสาม วันที่ผ่านมา

เรื่องของรวมสภาพอากาศหนาวและการท่องเที่ยว
วันนี้เรามีบางส่วนมาให้คุณผู้ชมดูใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าภาคเหนือได้รับความนิยมเป็นพิเศษ
สำหรับสามวันที่ผ่านมาในการท่องเที่ยวค่ะ
ทำให้ประชาชนเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวและทะเลหมอกเป็นจำนวนมากค่ะ

นี่ มองไม่เห็นอะไรเลยนี่คือหมอก

ตามป้ายที่เห็นเลยดอยสโง่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ก็คลาคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว

ทำที่ยื่นออกไปเป็นแบบไม้ด้วยนะได้บรรยากาศมากนะคะ
นักท่องเที่ยวนี่มีทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ
ไปกางเต็นต์นอนสัมผัสอากาศหนาวเย็น
พร้อมชมความงดงามทะเลหมอกและพระอาทิตย์รุ่งอรุณ
อุณหภูมิเท่าไหร่เมื่อวานนี้
ต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมแรงตลอดทั้งวันด้วยนะคะ

แล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่พักค้างคืน
ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทย
จังหวัดพิษสุนโลกแล้วก็โฮมสเตย์ของชาวไทยภูเขาเผ่ามุ้ง

แบบนี้เลยค่ะปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมือยขาบ
เป็นวันที่สองในพื้นที่บ้านใหม่ร่องกล้าหมู่ที่สิบตำบลเนินเพิ่ม
สภาพอากาศก็ยังหนาวเย็นต่อเนื่องนะคะว่าได้ติดลบสองเนี่ย
โอ้โหแล้วเป็นทุ่งย่าเลยล่ะเนี่ยนะ
ใครที่ไปพักกลางเต็นต์ก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะคะ
ออกมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้นะคะ ครับ
อีกหนึ่งอำเภอของเชียงรายได้รับความนิยมเหมือนกัน
แม่สายค่ะนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลไปชมความสวยงามของดอกปอเทืองนะคะที่
เหลืองอร่ามบานสะพรั่งเต็มทุ่งห้าสิบไร่
บริเวณศูนย์ฝึกอบรมสำนักงานยาสูบเชียงราย
ริมถนนสายพหนโยธินเชียงรายแม่สายนะคะ

ทำให้ทุ่งปอเทืองแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
จากภาคเหนือเราไปเที่ยวภาคอีสานกันบ้าง
ไปที่บึงกาลนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่

ก็คือทะเลบัวแดงหนองเลิง
นี่อยู่ที่บ้านพื้นที่บ้านสันติศุกร์
ตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญนะครับ
ซึ่งในช่วงวันหยุดยาวนี้มีนักท่องเที่ยวแหก
ไปชมความงามของดอกบัวแดงกันอย่างคึกคัก
โดยเทศบาลตำบลดอนย่านางนะครับ
จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อมหัศจรรย์บัวริมบึง
พร้อมจัดเรือกีบนะครับ
กีบเป็นเรือหาปลาของชาวบ้านนะ
เอามาจอดรอคิวให้บริการนักท่องเที่ยว
นี่กางร่ม ไปชมบัวแดง สวยมาก

ขึ้นเรือแบบนี้ราคาเท่าไหร่เองคุณร้อยบาท
แต่ตลอดเส้นทางใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง
และใช้คนพายเรือเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม

พายช้าค่อยชม

ชมดอกบัวแดงทีละดอกสองดอก
เป็นทั้งทุ่งเลยนะครับ
ไปที่พระอารามหลวงในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายกันบ้างนะครับ
นั่นก็คือวัดโพชัยพระอารามหลวง
ประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันไปกราบไหว้
ขอพรจากหลวงพ่อพระสัย
ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองหนองคายนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่จะมากันเป็นครอบครัว
และนอกจากจะได้กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระสัยแล้ว
ยังร่วมทำบุญถวายสังขทานแล้วก็

หลวงพ่อพระสัยรุ่นแผ่บารมี
เป็นพระพุทธรูปที่ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาว

ใช่ค่ะแล้วก็จะมีงานประจำปีทุกปีเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่ตลาดย้อนยุคบ้านระจันทร์นะคะ
อยู่บริเวณวัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
บรรยากาศย้อนยุคจริง
คือไม่ใช่ย้อนยุคแค่สี่สิบห้าสิบปีนะ

ค่ะก็เปิดให้ชมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
รวมทั้งวันหยุดนักขัตตะเริกบรรยากาศตลาดนี้คึกคักไม่แพ้ที่อื่นๆนะคะ
ก็มีชาวบ้านเกษตรกรในพื้นที่
มาร่วมจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านแล้วก็อาหารคาวหวานแบบไทยๆมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านเป็นจำนวนมาก
เป็นตลาดที่ดีมากเลยนะคะ
เราได้เห็นคือได้เห็นทั้งวิถีชีวิตได้เห็นวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็ได้ซื้อสินค้าของชุมชนด้วย
บรรยากาศดูคล้ายกับฉากภาพยนตร์เหมือนกันนะคะ
ไปกันได้นะคะที่ค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีย้ำว่า
เปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตะเริก ใช่ครับ